จากว่าพี่น้องของเราประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะอีสานนะฮะ

หนักมากจริงเรานำเสนอกันมาหลายวันติดต่อกันแล้ว

แล้วก็หน่วยงานนั้นลงไปแก้ไขปัญหานี้นะครับ
ก็เป็นหนองน้ำขนาดหนึ่งร้อยหกสิบสี่ไร่
จริงแล้วตรงนี้มันเป็นแหล่งน้ำที่ใช้ผลิตน้ำปลาปลา
แต่ตอนนี้อย่างที่เราเห็นนะคุณผู้ชม
คือที่สูบมันสูงกว่าดินแล้ว
เพราะว่ามันไม่มีน้ำมันแห้งขอดไป
แต่พื้นดินบางจุดเองก็จะมีแอ่งน้ำเล็ก
ขณะที่ภาครัฐเองก็เข้าไปแก้ปัญหานะฮะด้วยการสูบน้ำจากเขื่อนอุบลรัฐไปกักเก็บเอาไว้ในหนองน้ำนี้
เพื่อนำไปใช้ผลิตเป็นน้ำปลาปลาแต่ว่าปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัฐเองเนี่ย
คุณผู้ชมมันก็เหลือไม่เยอะนะเหลือเพียงร้อยละสิบเก้าจุดเจ็ดเก้าของความจุของอ่างเท่านั้น
ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยมากๆนะตอนนี้มีรายงานว่าที่ขอนแก่นมีพื้นที่ประสบภัยแล้งแล้วทั้งหมด ยี่สิบหก อำเภอด้วยกัน
ดูสิฮะเห็นแต่พื้นดินแตกระแหงแบบนี้แทบจะไม่มีน้ำเลย นะครับ คือมันดูแล้วเหมือนพื้นที่ที่มีน้ำขังมากกว่าพื้นที่ที่เคยมีน้ำอะค่ะ
อืม ไปดูที่บุรีรัมย์กันหน่อยนะคะ ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองก็ได้รับผลกระทบเรื่องของภัยแล้งเหมือนกัน
แหล่งผลิตน้ำประปาหนองมะค่าที่เป็นสระน้ำกลางหมู่บ้านขนาดใหญ่เนื้อที่กว่าร้อยไร่ ผลิตน้ำประปาหล่อเลี้ยงสี่หมู่บ้านคุณผู้ชมดูสภาพ
นี่คือสระน้ำขนาดใหญ่กว่าร้อยไร่นะคะ เดินกันเพลินเลยค่ะ กลายเป็นดินแห้งแตกระแหงเป็นรอยกว้างแบบนี้
คือมันแห้งขอดเห็นเป็นผืนดินเดินได้เดินข้ามฝั่งกันได้สะดวกเลย
ทำให้ไม่มีน้ำไปผลิตน้ำปลาปลาแจกจ่ายสี่หมู่บ้าน
ชาวบ้านกว่าเก้าร้อยครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเลยค่ะ
สุดท้ายแล้วเบื้องต้นชาวบ้านทุกคนต้องควักเงินในกระเป๋า
ลงทุนเจาะบาดานใช้กันเองครัวเรือนละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท

ส่วนน้ำบาดานของหมู่บ้านถามว่าพอไหมก็ไม่พอค่ะ

เขาก็ต้องมีการบริหารจัดการเปิดปิดน้ำให้เป็นเวลา
ถึงแม้องค์การบริหารส่วนตำบลเสม็ดจะนำรถบรรทุกน้ำมาแจกจ่าย
แต่มันก็ยังไม่พอกินพอใช้อยู่ดีค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าอยากให้ภาครัฐช่วยสำรวจดูแลแก้ไขปัญหาหน่อย
คนเราไม่ได้กินข้าวยังพออยู่ได้อาทิตย์หนึ่งนะ

หนักนะฮะรวมทั้งต้นพืชต่างด้วยเนอะนะฮะ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ที่ตำบลหนองตะไก้นะฮะที่อำเภอสูงเนินห้าหมู่บ้านนี้

เนื่องจากว่าน้ำในสระที่เอาไปผลิตน้ำปลาปลาหมู่บ้านมันแห้งขอดไปจะหมดอยู่แล้ว
เหลือที่สามารถผลิตน้ำปลาปลาได้อีกไม่เกินหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นก็จะหมดแล้ว
อีกทั้งตอนนี้ไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติในพื้นที่เลยที่จำเป็นต้องพึ่งอ่างเก็บน้ำ
ตอนนี้ต้องไปพึ่งอ่างเก็บน้ำที่เรียกว่าอ่างเก็บน้ำลำสำรายครับ
ในพื้นที่อำเภอปักทงชัยมาเติมในพื้นที่แทน
เนื่องจากว่าอ่างเก็บน้ำลำสำรายนั้นเป็นความหวังเดียวของชาวบ้าน
ก็มีน้ำอยู่ในอ่างไม่เกินสามล้านลูกบาทเมตรหรือว่าเก้าเปอร์เซ็นต์ของความจุอ่างเท่านั้น
ชาวบ้านทำได้เพียงติดตั้งเครื่องระบบสูบน้ำเตรียมไว้ก่อนนะ
เป็นระยะทางประมาณสักสามกิโลได้
รอจนกว่าจะสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำสำรายมาใช้
เพื่อบรรเทาความเด็บร้อนให้กับชาวบ้านนะครับ
อันนี้เราก็เกาะติดแล้วก็นำเสนอทุกวันเป็นความเจ็บร้อนของพี่น้อง